คลิปอุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิปที่ผู้ชายคนหนึ่งหัวร้อนนะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยโดนบีบแตร่เตือนเพราะอีกคันหนึ่งเนี่ยเขาเตือนอะนะสุดท้ายลงมาหาเรื่องคู่กรณีเป็นคลิปให้ดูแบบนี้ค่ะ
ครับ
มันเมามันเมาถ้าเราชนท้ายมันเราผิด
เธอละทักถอยหลังไม่ต้องอย่าไม่มีเรื่องอย่ามีเรื่องถอยหลังไป

คนคนต่างจังหวัด ถอยหลังไปถอยหลังไป

คนถ่ายคลิปบอกว่าเมาเมาแหละดูออกนะคะ
เสื้อมาเชียว ถอดเสื้อลงมาเชียว
คือคนปกติเนี่ยที่เราขับรถกันคงไม่มีใครถอดเสื้อขับรถใช่ไหม

แล้วลงมาทำอะไรพฤติกรรมคือไปทุบไปเตะรถของวัยรุ่นที่เขาถ่ายคลิปอยู่อะค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นคือ สิบสาม กุมภาพันธ์นะคะบนถนนสุขุมวิทสี่แยกไฟแดงประแสอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะคะ
เหตุการณ์ก่อนที่จะถ่ายคลิปคือชายไม่สวมเสื้อขับรถมาปาดหน้าของกลุ่มวัยรุ่นคนที่ถ่ายคลิปอะค่ะ
แล้วอีกฝ่ายก็เลยบีบแตร่เตือนไปสองครั้งพร้อมกับขับรถแซงขึ้นไปทำให้ชายที่ไม่สวมเสื้อเนี่ยเกิดความไม่พอใจ
ขับรถตามมาปาดหน้าจอดขวางทางแล้วเหตุการณ์ก็เป็นไปตามคลิปคือชายไม่สวมเสื้อเดินลงมาที่รถของกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็ทุบเตะรถระหว่างที่กลุ่มวัยรุ่นจะขับรถออกไปจากบริเวณนั้น
ชายคนนี้ไม่สวมเสื้อค่ะจอดรถติดไฟแดงอยู่ก็เปิดประตูลงมาหาเรื่องอีกแล้วกลุ่มวัยรุ่นเขาก็เลยไม่อยากมีเรื่องขับรถหนีออกไปจากจุดนี้จุดนี้ค่ะทันทีเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุทางกลุ่มวัยรุ่นไปแจ้งความไว้แล้วนะคะแต่ยังตามตัวผู้ชายถอดเสื้อแล้วก็มาทุบรถของกลุ่มวัยรุ่นไม่ได้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในท้องที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองฮินะคะฝากตำรวจในพื้นที่ด้วยค่ะ
ดีนะวัยรุ่นเขาใจเย็นนะไม่งั้นโอ้โหบานปลายแน่ๆครับ